ในบ้านเราหนักขึ้นทุกวันนะครับ
คุณหมอออกมาโพสต์เตือนว่าหนึ่งร้อยวันหลังจากนี้เป็นหนึ่งร้อยวันอันตราย
จะมีคนป่วยและคนตายมากขึ้น
ถ้ารัฐบาลยังไม่เร่งหาวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชน
ติดตามพร้อมกับข่าวอื่นรอบวันครับ
นายแพทย์มนูลลีชเวงวงผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินหายใจ
โรงพยาบาลวิชายุทธ์โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
วันข้างหน้าจะเป็น๑๐๐วันอันตราย
จำนวนคนติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจากโควิดสายพันธุเดลต้าในไทยจะเพิ่มสูงขึ้น
มีผู้ติดเชื้อที่แท้จริงอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้า ล้านคนหรือครึ่งประเทศ
และจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สามหมื่น คน
วิธีเดียวที่จะลดจำนวนผู้ป่วยหนักได้คือการฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดภายใน หนึ่งร้อย วันข้างหน้า
แต่ปัญหาสำคัญคือขาดแคลนวัคซีน
โดยเห็นด้วยกับศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐเอื้อวรากุลคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ที่เสนอให้นายกใช้อำนาจตามพรกรความมั่นคงด้านวัคซีน
เนื่องจากบางหน่วยงานมีความห่วงใยและไม่มั่นใจในคุณภาพของชุดตรวจ
เพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความมั่นใจในสินค้า
จะมีการร่วมกับออยเร่งตรวจสอบข้อมูลคุณภาพของผลิตภัณฑ์
ซึ่งล่าสุดได้ทำการคัดเลือกผู้เสนอราคาและได้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการขึ้นทะเบียนและรับรองมาตรฐานจากอย.
ในราคาชุดละเจ็ดสิบบาทรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว
ทั้งนี้ยืนยันว่าการดำเนินการทุกขั้นตอนเป็นไปด้วยความโปร่งใส
ตำรวจสรุป ผลการ จับกุม ของการชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้าในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมามีผู้ถูกจับกุมทั้งหมด สิบเจ็ด รายตำรวจจะควบคุมตัวไว้ สอง คืนและเตรียมขออำนาจฝากขังวันพรุ่งนี้เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดราชการโดยทนายความก็เตรียมยื่นขอประกันตัวล่าสุด เฟซบุ๊ก ของกลุ่มทะลุฟ้าโพสต์ข้อความประกาศครับสวัสดีครับ สื่อมวลชนครับนัดหมายชุมนุมอีกครั้งวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิฝั่งเกาะพญาไทตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป
ประกาศจะเดินหน้าคล้องแขนกันไปบ้านพลเอกประยุทธ์พบกับการต่อสู้ทุกรูปแบบจากประชาชน
และย้ำด้วยว่าเหตุการณ์ประทะที่เกิดขึ้นเพราะถูกเจ้าหน้าที่เข้าสลายการชุมนุมอย่างป่าเถื่อน